คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อนะคะ

สำหรับพี่มาช่าต้องใช้คำนี้
ปีนี้พี่มาช่าพี่ช่าของเราเนี่ยอายุห้าสิบแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้าเนี่ยมาบวงสวงละครเรื่องใหม่ในรอบสามปีค่ะ
มาคราวนี้นะคะรับบทมาเฟียสลับร่างกับพี่วิลลี่ค่ะ
ก็เลยมาในลุคห้าวลุยทาปากดำเท่มาเลยคุณผู้ชม
ซึ่งพี่มาช่าก็เล่าให้ฟังนะคะว่าระหว่างถ่ายทำก็เกิดอุบัติเหตุสุดหวาดเสียวค่ะ
เมื่อพี่ช่าเนี่ยไปเหยียบตะปูเข้าอย่างจังค่ะ
โชคดีไม่เป็นอะไรมากค่ะ
ส่วนเรื่องอวดบิกินี่เซ็กซี่ทะเลเดือดที่โพสต์ลงไอจีแบบรัวเลย
พี่ช่าบอกว่าเอาจริงบางเซตเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้ถ่ายมาเยอะทุกท่าทุกทาง
โอ้โหจัดเต็มมีเยอะกว่าห้าหมื่นช็อตคุณผู้ชม
ยอมรับตรงนะคะว่ากว่าจะสวยสตาร์ฟไว้ในวัยห้าสิบปีพอดิบพอดีแบบนี้นะคะ
ก็มาจากการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
เพื่องานหน้าจอแล้วก็เพื่อแฟนคลับที่รักเธอมากจริงค่ะ
เยอะมากเออมันมันถ่ายจนเดี๋ยวนี้มันบางทีบางคนมาถามพี่ช่าจำได้เลยไหมเล่น
บางทีเดี๋ยวนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคือพี่ช่าคิดว่ามีเป็นมากกว่าห้าหมื่นแล้วอะค่ะ
ตัวเองบางทียังแบบฮะนี่ฉันเหรอ
ติชาเล่นบูมาตั้งแต่บ่ายสามโมงอะค่ะ
เล่นจนถึงเกือบตีสามตะปูตะปูตั้งอยู่
เหยียบเต็มอะน้องนึกออกมาทะลุแบบฟุบ
พี่ก็แบบอ๋ออะไรเนี่ยโอ้โหพี่ก็อื้อหือ
แต่ว่าตั้งแต่เล่นมาก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ
จนกระทั่งวันนั้นทุกคนก็เลยแบบพอเสร็จตีสี่นะคะ
ก็แบบ ทุกคนก็บอกพี่ชาติไปฉีดยาบาธยักษ์เถอะ

คุณแม่แซ่บนะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทิ้งวงการนะคะ
เดี๋ยวหายตีนคงกลับมาเล่นละครเองแหละ
ส่วนเรื่องแฟนนะคะพี่ช่าก็บอกว่าเป็นห่วงนะแต่ไม่เคยห่วงค่ะ
ถามว่าตอนนี้มีไหมแม่ช่าตอบฟาดมาก

ว่าถ้าลูกพี่ไม่มีแฟนเนี่ยก็คงแปลกแล้วล่ะ

ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นแม่นะคะแต่ว่าพี่ชายก็คิดว่า
มันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่พี่จะต้องไปยุ่งกับเขาทุกเรื่อง

เพราะว่าเขาก็มีละครติดต่อเขาเหมือนกัน
ค่ะ รอดูผลงานละครทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ

อยากเรียกดูลองดูซ้อมดูอะไรอย่างนี้